ผู้ชายอายุยี่สิบปีคุณผู้ชมครับใช้มีดกระหน่ำแทง
หน่ำแทงพนักงานที่คลินิกเสริมความงามอายุ ยี่สิบหก ปี
เสียชีวิตในห้องพักแถววงเวียนใหญ่พลเมืองดีไปจับตัวไว้ได้
ทำไมทำไมต้องแทงเขาตายอะคือเขาอ้างว่า
ผู้หญิงไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องครับ โอ้โห อืม
นี่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ถนนประชาธิปกเขตคลองศาลกรุงเทพมหานคร
เป็นห้องพักชั้นหกครับโอ้โหคราบเลือดเต็มเลย
ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายในห้องที่เกิดเหตุพบศพนางสาว
ธนิดดาอุปชัยอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เป็นผู้ช่วยคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งนะครับ
มีแผลถูกมีดแทงตามร่างกายสิบสามแผลไม่ให้สูบบุหรี่ในห้อง
โอ้โห เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ในห้องพบร่องรอยการต่อสู้อย่างที่เบิร์ตบอกครับ
รอยเลือดเต็มเลยครับเต็มห้อง
พื้นห้องน้ำพื้นห้องพื้นระเบียงนอกห้อง
แล้วก็เจอมีดทำครัวยาวสิบนิ้วนะครับ
เลือดตกอยู่แล้วก็มีสร้อยคอสเตนเลสนะครับ
ห้อยพระเครื่องสี่องค์วางอยู่บนผ้า
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับคือนายสุวัสดิ์ท่าจอหออายุยี่สิบเอ็ดปี
เพื่อนข้างห้องนะครับช่วยกันจับเอาไว้ได้
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ผู้ตายเนี่ยพักอยู่คนเดียวนะ
ก่อนเกิดเหตุนะครับเพื่อนที่พักอยู่ชั้นเดียวกัน
ได้ยินเสียงมีคนสู้กันนะครับคุณผู้ชม
มีคนสู้กันนี่ตำรวจมาที่ห้องแล้ว
สู้กันแล้วยังไงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังมากเลยครับ
ออกมาดูก็เห็นนายสุวัสดิ์นะครับกำลังจะหนี

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปถามนายสุชาติ
คนนี้เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในหอนี้
รอบก็เอกใจเฮ้ยมันมีอะไรแล้วล่ะ

กระทั่งตอนเช้ามาทราบข่าวนะครับ
คือตัวพี่เขาก็ไม่รู้จักกับผู้ตายหรอก
เพราะที่นี่เขาบอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่
เห็นว่าก่อนเข้าออกเนี่ยมันจะมีคีย์การ์ดถูกไหมพี่ ได้ยินเสียงคนวิ่งลง

ก็เลย ก็นึก
เลยนึกว่ามันวิ่งกันเรื่องอะไร
ตอนนั้นเราเอกใจออกมาดูเลยบ้างไหมคะ ไม่ออกไม่กล้าออก

นายสุวัสดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีแผลด้วยนะ
เขาก็พาไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ

แล้วก็นำตัวกลับมาสอบสวนที่สนบุภาราม

ทำไมเนี่ยไปทำไมไปแทงเขาตายลองฟังหน่อย
รู้จักกันมาก่อนไหม รู้จักกันมาก่อนไหม หรือว่ายังไงเราเคยเห็น
ต้องการเข้าไปชิงทรัพย์หรือว่าอะไรเขาไหมครับ
ทำไมต้องแทงเขาด้วยน้องบอกพี่หน่อยดิ

เอาถามผู้ต้องหาไม่ตอบไปถามเพื่อนผู้ต้องหาก็ได้
เขาให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุสุวัสดิ์เนี่ย
ปปาร์ตี้กัญชามาก่อนครับ
แล้วเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องอื่นนะ
ทั้งผู้กำกับการสอนอบุภารามนะครับเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าเพิ่งจะรู้จักกับผู้ตายผ่านโซเชียลมีเดีย
คุยกันได้ไม่นานนัดเจอกันที่หอพักเป็นครั้งแรก
ผู้ตายเดินลงมารับนะครับแล้วก็อยู่ในห้องกันชั่วโมงนึง
แล้วก็ ผู้ต้องหาขอสูบบุหรี่ที่ระเบียง
แต่ผู้ตายบอกไม่ให้สูบไม่ให้สูบก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วอ้างว่าโมโหเลยใช้มีดแทงผู้ตายแทงตั้งแต่ใบหน้า
แทงมาตามลำตัวโอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชม
ผู้ตายส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วตามจับกันนะครับฟังเสียงตำรวจหน่อยฮะ
ว่าเขาเนี่ยยังเป็นนักเรียนอาชีวะอยู่นะครับพกติดตัวตลอดเพื่อป้องกันตัว
แต่ตำรวจยังไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผลต่อไปครับ